คุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าอาการของคุณแดงจิตรกรที่ป่วยเป็นมะเร็งลำคอระยะสุดท้ายนะคะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะอาการสุดหนักนะคะมีอาการหายใจติดขัด
ก็เลยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลคูเมืองที่จังหวัดบุรีรำอย่างเร่งด่วนนะคะ
นายสมจิตเกรดภูเขียวหรือว่าแดงจิตรกรวัย สี่สิบหก ปี
ตอนนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์โรงพยาบาลครูเมืองอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าอาการสุดหนักแล้วก็ถูกนำตัวจากบ้านพักส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะ
อุไรวันผู้ซึ่งเป็นภรรยาบอกว่าสามีมีอาการหายใจติดขัดผิดปกติ
ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งโรงพยาบาลครูเมืองให้ช่วยนำส่งโรงพยาบาล
พอถึงโรงพยาบาลค่ะทั้งแพทย์และพยาบาลได้ใส่เครื่องช่วยหายใจ

เพราะว่าคุณแดงมีอาการอ่อนเพลีย

ประกอบกับที่ช่วงระยะหลังนี้แฟนเพลงเนี่ยแห่มาเยี่ยมกันอย่างต่อเนื่อง

ทางโรงพยาบาลตอนนี้มีการกำหนดเวลาเข้าเยี่ยมแล้วนะคะ
เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้เพื่อนร่วมวงการอย่างคุณไผ่พงศธร

นักร้องลูกทุ่งชื่อดังจะเดินทางเข้าเยี่ยมที่โรงพยาบาลคูเมือง
พร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือด้วยค่ะ